อ้าว ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องของน้ำผสมสารเคมีที่ฉีดใส่ผู้ชุมนุมที่แยกเกียรติกายนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราได้คุยกับนายสุรเชษฐ์จิตเจริญ นะฮะคนนี้นะครับ ค่ะ
บังเอิญเจอพอดีเลยวันนี้นะฮะคุณภูริพัฒน์บุญนินได้ไปคุยด้วยนะครับ
เขาบอกโอ้โหดูนี่ฮะผมเนี่ยแผลผู้พองเนี่ยเต็มไปหมดนะ
นี่คือแผลที่เกิดขึ้นจากการโดนน้ำผสมสารเคมีเข้าไปในวันนั้น ค่ะ
เป็นลักษณะอย่างนี้เลยวันนี้พันแผลมานะฮะ
ซึ่งจะไปแจ้งความเอาผิดกับตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในวันนั้นแล้วก็ฉีดน้ำเพื่อสลายผู้ชุมนุม ค่ะ
เจ้าตัวบอกว่าเขาถูกฉีดน้ำผสมสารเคมีใส่เป็นแผลผู้พองที่แขนทั้งสองข้าง
มันเหมือนกับถูกความร้อนเผาไหม้อะ อืมคือมันพองขึ้นมาเป็นตุ่มใหญ่มากเลยถ้าดูจากภาพ
ตอนนั้นเนี่ยเขาอยู่กับกลุ่มกาดที่อยู่ด้านหน้านะครับทีแรกที่เจ้าหน้าที่ฉีดมาเนี่ยเป็นน้ำเปล่าจริง
ค่ะ แต่ครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยโอ้โหทีนี้แสบหน้าแสบตาคันไปหมดตามร่างกาย
ถึงขั้นหายใจไม่ออกด้วยเช้าสิบแปดพฤศจิกายนนะครับปรากฏว่ามีตุ่มพองขึ้นที่แขน
แสบทั้งคันไปหาหมอหมอบอกแพ้สารเคมีนะต้องล้างแผลสังเกตอาการ
จากนั้นสิบเก้าพฤศจิกายนตุ่มผู้พองมันใหญ่ขึ้นนะแล้วก็แสบคล้ายโดนน้ำร้อนลวก
ไปหาหมออีกหมอก็ล้างแผลทายาให้บางจุดก็ยุบลงนะบางจุดก็ยังอยู่ทรมานมาก
เพราะฉะนั้นเขาบอกเขาไม่เชื่อที่ตำรวจแถลงบอกว่า
สารเคมีที่ผสมใส่อะไรอย่างเงี้ยไม่อันตราย ค่ะเพราะว่าเนี่ยเขามีแผล
วันที่สิบแปดนะฮะเล็กน้อยพอมาวันที่สิบเก้าก็ใหญ่ขึ้นน่ากลัว
สิบเก้าแล้วมายี่สิบก็ตามขั้นตอนฉีดออกมาข้ามมาก็โดนฝุ่นละออง
ฟุ้งไปหมดฮะคือเราอยู่ตรงนี้มันก็จะโดนหมด
บางทีหันหลังก็มาเต็มหลังมันจังหวะบางทีเราต้องหลบเราก็ไม่รู้
ไม่ใช่ครับพี่ไม่อันตรายพี่ก็ลองดูแผลจากที่ที่เขาจะแชร์ต่อไป
ที่เขาส่งต่อกันไปเนี่ยของผมแผลผมนี่แหละ
อ่าก็เขาบอกว่าเขาก็มีผู้ชุมนุมที่มีลักษณะเดียวกันบาดเจ็บเหมือนกันอีกหลายคน
เตรียมจะไปแจ้งความดำเนินคดีนะฮะ
นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการชุมนุมที่เกิดขึ้นณวันนี้นะครับ